ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีหน่อยนะครับ
ที่พ่อเนี่ยทำร้ายลูกนะจนเสียชีวิตนะครับ

สืบเนื่องจากมีปัญหากับลูกสะพ้ายด้วย

สพ ม่วงสามสิบนะครับ
เจ้าของคดีวันนี้คุมตัวไปทำแผน นายธนกิจเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ลูกชายของเขาคือ
เดทนาผู้ตายอายุห้าสิบเอ็ด ขับรถมาจอดหน้าบ้านเป็นรถตู้
แล้วก็มาคุยกับเขานะคือบอกให้เขาเนี่ยออกจากบ้าน
ไม่ใช่บอกว่าจะมาขอให้ลูกสะพ้ายที่ตั้งท้องเนี่ย
กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยเพราะเดิมเนี่ยมีปัญหากันอยู่แล้ว
นะแต่มาขอให้เขาออกจากบ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเงินสักบาทหนึ่ง
ให้ไปอยู่ที่ไหนก็เลยเกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
แล้วเนี่ยเขาบอกเขาก็มีบาดแผลเหมือนกันลูกชายเนี่ย
เอาท่อนเหล็กมาขู่ขับไล่เขาแล้วก็ฟาดใส่เขาด้วย
เขายกแขนซ้ายขึ้นมารับนะฮะยังเป็นแผลอยู่นะครับ
สุดท้ายเขาก็โมโหก็เลยวิ่งไปเอามีดปลายแหลมในรถเก๋ง
แทงที่หน้าอกลูกชายไปหนึ่งแผลนะครับลูกชายไปฟุบอยู่ข้างรถตู้
นะเขาก็ยังโมโหอยู่ก็เอาหินเนี่ยไปทุบกระจกรถลูกชาย
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งขับออกไประหว่างนั้นก็โทรแจ้งหนึ่งหกหก
ให้มาดูลูกชายที่บาดเจ็บแต่สุดท้ายลูกชายเสียชีวิต
นี่ฮะจากนั้นก็ขับรถไปสักสิบกิโลเมตรก่อนจะถูก
ตำรวจเนี่ยตามมาจับได้ ทำแผนเสร็จวันนี้ตำรวจ
ก็ พาตัวไป ทำแผลด้วยนะฮะ
เพราะว่ายังมีบาดแผลจากเมื่อวานนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากสอบปากคำเสร็จก็คุมตัวไปทำแผนนะแล้วก็พาไปทำแผลต่อ
แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยที่เป็นพ่อของผู้ตายเขาไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
นอกจากให้การสารภาพกับทางตำรวจนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
นี่นะฮะทำแผนจุดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ ก็ทำแผนเรียบร้อยคือ ทางฝั่งของ ภรรยาเนี่ย
บอกว่าสามีกับพ่อตานี่กับพ่อสามีนี่ก็มีปัญหากัน
เรื่องของที่เธอเนี่ยจะมาอยู่ที่บ้าน เวลามาอยู่ที่บ้านก็มีปัญหากับพ่อสามี ค่ะ
แต่เธอตั้งท้องแล้วเธอต้องกลับมาอยู่ที่บ้านนะฮะสุดท้ายก็เนี่ยฮะ
แล้วช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนของนายเดชนาผู้ตาย
นิมนต์พระ มาสี่รูปนะครับมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เพื่อมาทำพิธีสวดส่งวิญญาณของนายเดทนาไปสู่พบภูมิที่ดี
นี่ฮะ พระก็มาทำพิธีให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งด้านนอกที่เป็นจุดที่ก่อเหตุกันแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ด้านในบ้านด้วยในบ้านเนี่ยต้องแปลกใจ
เพราะว่าไปเจอนี่ครับเป็นผ้าสีขาวห่อหัวหอมแล้วมัดเอาไว้
วางไว้บนขื่อบ้านนะครับวางที่คานผนังห้องน้ำด้วย
คือรวมแล้วรอบบ้านเนี่ยเจอเก้าจุดด้วยกันนะครับ
ซึ่งพระบอกว่าจะเป็นเรื่องของของขลัง
เรื่องของการป้องกันคุณสัยอะไรหรือเปล่า
เพราะว่านายธนกิจผู้ต้องหาเนี่ยเหมือนกับเขาเอามาทำเอาไว้ป้องกันลูกสะพ้าย
ทำคุณสัยใส่ลูกชายอะไรประมาณอย่างนี้
นะเท่าที่ฟังชาวบ้านเขาเล่ากันนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าฝ่ายพ่อนี่แหละ ไปแทงลูกจนเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนเรื่องของลูกสะพ้ายเนี่ยซึ่งตั้งท้องอยู่ด้วยนะครับ
คือล่าสุดที่เราตรวจสอบไปเนี่ยเอาละ
ธนกิจผู้เป็นพ่อเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะให้การภาคเศษกึ่งลับนะ
กึ่งปฏิเสธบอกว่าต้องป้องกันตัวอะไรอย่างนี้
ชายตีเขาก่อนแต่เรื่องของศพของผู้ตายเนี่ย
ทางภรรยาเขาจะพาไปที่บ้านที่เคยอยู่ด้วยกันที่นครปฐมนะ
จะไปทำพิธีศพไปชาปนกิจศพที่นั่นนะฮะ
เพราะว่าที่บ้านหลังนี้ก็คงจะอยู่กันลำบาก นะ ค่ะ
เพราะสามีไม่อยู่แล้วก็อยู่พ่อสามีที่เป็นผู้ต้องหา

แล้วเกิดได้ประกันตัวออกมาก็ไม่รู้ว่าจะอยู่แบบไหนยังไง
ก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับไปที่บ้านเกิดที่นครปฐมดีกว่า
เอาศพสามีไปทำพิธีที่นั่นด้วยนะฮะ